เขาขับรถไปแล้วก็ไปเฉียวชนบนถนนที่พัทยาค่ะ

ก็เลยถูกเชิญไปที่โรงพักที่สพเมืองพัทยา
สุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็ให้เป่าตรวจ
มีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
บอกว่าเป่าครั้งแรกเป่าครั้งสองก็ไม่เกิน

เธอก็ต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังที่โรงพักนะคะ
แล้วก็มีคนแต่งตัวคล้ายกับตำรวจ

ยกเลิกผลตรวจไอ้เป่าแอลกอฮอลไหมล่ะ
ช่วยได้จ่ายเงินมาเท่าไหร่ฮะเธอบอกเธอไม่ยอมตอนแรกเธอไม่ยอม

เธอก็บอกเธอกลัวเธอก็ตกใจเธอก็เลยขอคุยใหม่
เขาก็บอกเนี่ยสองหมื่นเดี๋ยวเคลียร์ให้
ที่แรกไม่เอาแต่ว่าพอไปอยู่ในห้องขังแล้วไม่ไหวจริง
สุดท้ายพอกดเงินอะไรเสร็จสับเรียบร้อย
ปล่อยตัวเธอออกมานะหอมแก้มเธอ
ใครหอม เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่แบบอ้างตัวเป็นตำรวจ

เรียกเงินวิ่งช่วยช่วยวิ่งเต้นคดีแล้วยังไปหอมแก้มเขาอีก
เงินเขาด้วยไปหอมแก้มเขาด้วย
พอเขาออกมาจากห้องขังไปกอดเขาอีก
ขนาดนั้นเลยเหรอ เธอบอกเธออายมากเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสามนะคะเป็นชาวชายภูมินะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าเธอไปขับรถเฉียวชน
บนถนนสายสองพัทยาตกลงกับคู่กรณีไม่ได้
ก็เลยถูกเชิญไปที่สถานีตำรวจเมืองพัทยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้า ยี่สิบแปด พฤษภาคม
แอลกอฮอล์ครั้งแรกไม่เจอครั้งสองไม่เจอครั้งสาม
บอกอ้าวเจอเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มีคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายตำรวจ
แล้วก็ทำตัวเหมือนกับสนิทกับตำรวจ
มาเสนอไงบอกยกเลิกไปเถอะ

ชายหญิงรวมกันคนไม่เคยอยู่ในห้องขังอะเนาะ

ก็ตกใจก็บอกตกลงยอมจ่ายสองหมื่น
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่จบแค่นี้ค่ะ
มีตำรวจในชุดเครื่องแบบด้วยนะคะคราวนี้
ไม่ใช่แค่แต่งกายคล้ายตำรวจนะคะ
ตำรวจในชุดเครื่องแบบขอหอมแก้ม

ยื่นหน้าเข้าไปหอมเธอเลยค่ะ

ต่อหน้าคนต่อหน้าผู้ต้องขังคนอื่น
บอกจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
แต่เธอก็กลัวไงกลัวว่าไอ้ที่ตกลงเคลียร์กันสองหมื่น

กลัวจะเป็นโมคะเธอก็เลยเฉย

สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยเธอออกมาจากห้องขังนะ

คนเดิมอะที่หอมเธออะครับ

ตอนที่กอดเขาเนี่ยสิบโมง๑๑โมงของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ
กลางวันแล้วนะคะคนไปติดต่อราชการที่โรงพัก

หลังจากเราเข้าห้องขังแล้วเราก็คือยอมจ่ายเงินตามที่เขาเรียกมา
ใช่ตอนแรกหนูไม่ยอมจ่ายหนูบอกหนูจะขึ้นศาลเพราะว่าหนูแบบว่าหนูไม่ได้ผิดหนูบอกอย่างนี้ อืมอืมอืม
พอขึ้นห้องขังปุ๊บทุกอย่างเริ่มไม่โอเคเริ่มกลัวแล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูหนูอยากจ่ายหนูยอมออกพี่เรียกเลย อืม
เรียกเรามาสองหมื่นเราก็ยอมจ่ายแล้วอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เขาเข้ามาลวนลามเราครับตอนนั้น
ตอนนั้นเขาเรียกหนูไปคุยรอบแรกคือเขาถามว่าเนี่ยเธอจะเอายังไง หนูก็บอกว่าหนูยอมจ่ายเงินเรื่องเงินนี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปสิขอหอมแก้มผ่านกรงขังเลยสักพักเขาบอกว่าเข้าไปรอก่อน
พอผ่านไปเป็นชั่วโมงอยู่นะคะชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็เรียกหนูบอกว่าเสื้อขาวออกมานี่ซิ
หนูก็เดินออกไปโอเคก็คุยกันเรื่องเงินแล้วหนูก็ยื่นเงินให้เขาจบ
แล้วหนูก็เดินออกมามาหยิบรองเท้าแล้วเขาก็มากอดเอวเขาก็มาหอมแก้มแล้วก็กอดลงมาถึงบันไดข้างล่างเลย
แต่มันก็เป็นสิ่งที่เธอกล่าวอ้างมานะเพราะว่าเหตุการณ์บอกว่าเกิดตีห้ากว่าจะได้ออกมาจากห้องคุมขัง
แล้วก็ถูกหอมถูกกอดเสียเงินไปสองหมื่นเนี่ยสิบเอ็ดโมง
อีกวันหนึ่งทีนี้เนี่ยเราก็ไปคุยกับผู้กำกับสพเมืองพัทยานะคะ
พันตำรวจเอกบุญสารสินทองนะคะ ผู้กำกับก็บอกว่าก็นำตัวน้องผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้ค่ะ
ไปสอบปากคำเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
ว่าเหตุการณ์คืนนั้นเช้าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผู้กำกับนัดสื่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ชี้แจงสื่อให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง

คือถ้ากล้องวงจรปิดในสพแถวนั้นถ้า

ไม่หายเนอะต้องเห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะ

ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าเกิดจริงหรือเกิดไม่จริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านแถลง นะคะรอฟัง

จากเรื่องลวนลามอนาจารย์อะไรเขาแล้วเนี่ย
ฝากเรื่องเรียกรับสินบนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่ถือว่าไปเรียกรับสินบนเขานะ

ผู้หญิงก็กันเขาเป็นพยานเขาแล้วกัน